ลุงกันต่อเลยก็แล้วกันครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้อุกอาจมากผู้ชายคนนี้ไปงานศพ
แล้วในงานศพเขาก็มีการแบบเล่นไฮโลกันนะฮะก็เป็นการเฝ้าศพด้วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไปทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งในวงไฮโลที่งานศพ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องมีราวกันขากลับขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
ถูกคนดักซุ่มยิงตายเลยนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วครับ อุ้ย
นี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุครับถนนในหมู่บ้านบ้านสามชาย
อำเภอ ป่าบอนนะครับที่พัทธลุงพบศพนายคันชิต
หรือว่าในแคงอายุ สี่สิบห้า ปี ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาด
เข้าที่ไทยทอยแล้วก็แผ่นหลังสามแผล
ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายล้มอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ศพอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือริมถนนอีกด้านหนึ่ง
นี่คือมอเตอร์ไซค์ผู้ตายครับ ตรวจสอบในเบื้องต้น
อันนี้น่าแปลกมากในร่างกายของผู้ตายบริเวณเป้ากางเกงฮะ
มีก้อนหินขนาดหนึ่งกำมือไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็งงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอให้ตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมกันนะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสักห้าร้อยเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักห้าทุ่มเสร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา
เบื้องต้นครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยเขาไปงานศพมาที่วัด
แล้วก็ไปเล่นไฮโลมาทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งในวงไฮโล
เพราะว่าจู่ผู้ตายก็คือในแคงไปกอดเอวของผู้หญิงคนนั้น
เธอก็เลยสะบัดมือแล้วก็มีเรื่องกัน
ฮะ ไปเกาะแกะผู้หญิงตอนนั้นเขาตกใจไงฮะ
แล้วผู้ตายก็ต่อยหน้าผู้หญิงคนนั้นไป

จังหวะที่เหมือนกับเรื่องจะเคลียร์เสร็จแล้ว
จากงานศพที่วงไฮโลตรงจุดนั้น

แล้วก็มาถูกยิงตายระหว่างทางครับ
แม่ของผู้ตายยายปิ่มยายบอกว่านอนอยู่ที่บ้าน

ก็งงเหมือนกันและตกใจและเสียใจมากด้วย
ไม่รู้ว่าลูกโดนยิงตายเพราะอะไร
แต่ถามว่านิสัยใจคอของลูกฉันเป็นยังไง
แม่ก็บอกว่าลูกฉันก็เกเรอันนี้ก็ยอมรับ
เมื่อก่อนพกปืนติดตัวตลอดเวลา
แต่เนี่ยเพิ่งจะเอาปืนไปจำนำ
ก็เลยไม่ได้พกปืนติดตัวแล้ว ค่ะ

แคงผู้ตายเนี่ยพบว่าเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าผู้อื่น
และคดีพยายามฆ่ามาได้ประมาณ สองถึงสาม ปี

เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำ
เพราะก่อนหน้านั้นเขาก็ตรวจสอบ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยกับบางคน

คุกกลุ่นกันในใจมาก่อนหน้านั้นใช่หรือเปล่า
สุดท้ายครับนายเจริญศักดิ์อายุสามสิบปี
คนก่อเหตุติดต่อขอมอบตัวครับ
ค่ะ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเนี่ย
นำตัวมาจากบ้านญาติแล้วก็เชิญมาสอบปากคำ
และตรวจสอบวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านด้วย
นายเจริญศักดิ์ยอมรับครับใช้ปืนลูกซอง
นี่นะฮะเขาใช้ลูกซองยิงในแคงจริง

ทุ่มสามสิบห้านาทีวันที่หกพฤษภาคมครับ
ขับรถมาจอดเสร็จปั๊บเปิดประตูลงไป
แล้วนี่ฮะเห็นไหมฮะ มือซ้ายของเขา นี่

แล้วเดินออกไปที่บริเวณผ่านรั้วหน้าบ้าน

เขาบอกว่าในแคงไปลวนลามพี่สาวเขา
กลางวงไฮโลและชกต่อยกัน

ผมเล่าว่าเขามีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งในวงไฮโล
ไปเกาะเอวผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขาตกใจสะบัดมือ

เขาบอกว่าก็ในแคงไปลวนลามพี่สาวเขาก่อน
แล้วมีเรื่องกันแล้วชกพี่สาวผมด้วยที่เล่าไป
หลังเกิดเหตุขู่ว่าจะยิงใส่บ้านผม
ก็เลยตัดสินใจพาพี่สาวไปแจ้งความที่สภ.ป่าบอน
หลังแจ้งความพี่สาวผมเนี่ยพี่เขยเขามารับพาตัวกลับไป
ส่วนตัวผมเองขับรถกลับมาบ้านระหว่างทางเจอฮะ
เจอในแคงคู่กรณีขี่รถตามมาไล่ตามมา

แล้วในแคงก็ยังขี่รถวนไปเวียนมาหน้าบ้านอยู่หลายรอบ

เพราะในแคงขู่ว่าจะยิงนะฮะขู่ว่าจะยิงใส่บ้าน
เลยตัดสินใจเอาปืนลูกซองยิงใส่ไปสี่นัด

แต่อีกมุมหนึ่งเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในบ้าน
เพราะรู้ว่าในแคงนิสัยใจคอก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
เพิ่งจะต่อยกับพี่สาวซึ่งเป็นผู้หญิงกับผมเนี่ย
ต่อยพี่สาวผมมาด้วยก่อนหน้านั้นแล้วขู่จะยิงอีก

กลัวด้วยว่าที่บ้านมีเด็กนะฮะ
เขาก็เลยต้องทำแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาให้การสารภาพกับตำรวจ
ทีนี้พี่สาวของคนก่อเหตุนะครับ
ที่บอกว่าโดนในแคนมาเกาะเอว แล้วเธอสะบัด ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วโดนต่อยนี่ร่องรอยครับ

จ้ำตามเนื้อตามตัวแขนและขา
บอกว่าดูรอยเขียวช้ำตามเนื้อตามตัวฉันสิ

ฉันเองก็ตอบโต้เหมือนกันนะฉันก็ต่อยกลับเข้าไปเหมือนกัน
แต่ฉันสู้แรงเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นผู้ชาย
ค่ะ แต่ฉันก็ขอสู้สุดใจจะมาลวนลามฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
ตรวจค้นบ้านของนายเจริญคนที่ก่อเหตุพบปืนสองกระบอกครับ
นี่ของกลางฮะปืนสั้นปืนยาวนะครับ
ก็ตรวจยึดมาตรวจสอบก่อนแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป